ไปดูเหตุการณ์งูหลบหลังพระครับ
แล้วก็พระเนรท่านตาหน้าตาตื่นตกใจกันหมดเลย
จะไม่ตกใจได้ยังไงมันเป็นงูจงอาง

นี่นะฮะมาพร้อมไฟฉายหนึ่งกระบอก
อุปกรณ์จับงูยังไม่ต้องยังหาตัวไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน
พระลูกวัดท่านก็ช่วยกันชี้พิกัดว่ามันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้

รองด้านขวาพี่กู้ภัยก็เลยมุดมุดดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
มุดแล้วตะแคงแล้วทำไมยังไม่เห็นตัว
จึงช่วยกันยกลงมาด้านล่างทั้งองค์แล้วค่อยหงายองค์พระพุทธรูปขึ้น
แล้วก็ส่องดูด้านในองค์พระครับเพราะว่าข้างในองค์พระเนี่ยเป็นโพรงฮะ
เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังฮะเกล็ดมันเนี่ย
งูมันน่าจะขดตัวอยู่ในนั้นแหละครับ
พอหงายขึ้นมาก็เลยเห็นเห็นตัวมันส่องเข้าไปลึก
มันอยู่ตรงเสียนพระครับ คราวนี้แหละฮะได้ใช้แล้วไม้หัวบ่วงของคลอ
แต่ปรากฏว่าจับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องนอนจับนะฮะ
มันขู่ฟ่อฟ่อเป็นระยะซะด้วย
แต่สุดท้ายก็ดึงตัวออกมาได้สำเร็จครับเป็นงูจงอางตัวดำมาเมื่อมใช่นะฮะ

ความยาวเนี่ยเขาบอกว่าสองเมตรหกสิบเซนติเมตรดูสิครับดำไหมครับ ยาว ไหมฮะ นะฮะ อืมโอ้ โ ห
สอบถามพระอาจารย์สุพศ ทิตะนุโนท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าเสนานุชแห่งนี้เนี่ย
เล่าบอกว่างูจงอางตัวนี้นะมันเข้ามาในวัดได้ยังไงไม่รู้นะ
แต่สงสัยว่ามันจะเลื้อยมาจากป่าข้างวัดนี่แหละนะครับเพราะวัดติดอยู่กับภูเขา
ขณะนั้นหลวงพ่อเนี่ยกำลังอ่านหนังสืออยู่ในสาราพอดีก็ต่างตกอกตกใจครับ
แต่เดี๋ยวคงต้องเริ่มที่งานนี้ก่อนเกณฑ์แรงงานพระก่อน
เกณฑ์คาราวาสก่อนถางย่าให้โล่งซะก่อน
หากมีสัตว์มีพิษเข้ามาคราวนี้จะได้สังเกตเห็นง่ายนะครับ
เพราะว่าถ้าไปแอบอยู่แล้วเดี๋ยวมันฉกมันกัดเข้าจะเดือดร้อนฮะ